ขึ้นพรีเมียร์ลีกแล้วน่าเสียดาย
วันนั้นก็อยู่ในการแข่งขัน
ก็มีคนดูประมาณ เจ็ดแปดหมื่นคนได้ อืม
คือจริงๆเรามีการคุยกันก่อนแล้วหลายวันอยู่แล้วนะฮะ
ว่าเราเราจะต้องยังไง
เมนหลักจริงๆก็ต้องควบคุมอารมณ์
เพราะทีมนี้เนื่องจากว่าคนดูเยอะ
และเป็นทีมใหญ่แล้วก็ถ่ายทอดทั่วโลกรับทราบ
เป็นหลักว่าจะคุมอารมณ์กันได้ขนาดไหน

แต่ก็ยัง ยังแอบนึกว่า
โอเคเผื่อมีลุ้นอาจจะเสมอได้

เนี่ยเนื่องจากว่าเราเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเล่นต่ำมาตรฐาน
ดังนั้นเรามองว่าโอกาสเรากลับมาค่อนข้างลำบาก
ถ้าเป็นเกมที่นักเตะเราเล่นได้ตามมาตรฐานหรือดีกว่ามาตรฐาน
อันนั้นเรามั่นใจว่านักเตะเราสามารถกลับมาได้
อันนั้นเราทำได้ก็แค่แค่บอกนักเตะ
แล้วก็เตือนเขาให้เขาพยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้
แล้วนักเตะทุกคนเนี่ยก่อนลงแข่ง
แต่พอลงไปแล้วก็เข้าใจว่า
คนดูบรรยากาศคน เกือบแปดหมื่น
แล้วแล้วโดยเฉพาะรู้ว่าถ่ายทอดสดทั่วโลก
ก็อาจจะ เกรงหรือก็เป็นไปได้ผมเข้าใจ ว่างั้นอืม
คือคือต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอล
ดังนั้นเราคงเบื้องต้นตอนที่เราตัดสินใจซื้อ
เราคงไม่ได้นึกไปว่าควรจะซื้อพรีเมียร์หรือจะ
ควรจะซื้อแชมเปี้ยนชิพในในส่วนตรงนั้น
ก็มีคนมาเสนอเรามีคนมาดูแล้วเราก็ เราก็ดูไปตรงนั้น
เราเป็นชาวพุทธนะฮะการนับถือศาสนาการเชื่อก็คงมีบ้าง
ปกติเราก็กราบไหว้อยู่แล้ว เราก็เชื่ออยู่แล้วในส่วนตรงนั้นนะนะ
คือจริงๆตานี้เนี่ยถ้าถ้าเกิดเราย้อนกลับไป
เราจะเห็นเลยว่าตานี้เนี่ยไม่เคยอยู่บนเสื้อมาก่อน
เป็นตาที่เขาทำขึ้นมา แล้วก็ ไม่เคยติดอยู่บนเสื้อ

แล้วแล้วผมดูแล้วเนี่ยตาเนี่ยค่อนข้าง ดูแล้วเหมือนมีพลัง
ถ้าเทียบกับปลาปัจจุบัน นะฮะเราก็เชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกัน ครับ
ว่าตราปัจจุบันเนี่ย ตราปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มั้งฮะ ตั้งแต่นั้นมาเราตกลงมาตลอดเลย ครับ
ตกลงมาตลอด ดังนั้นผมคิดว่ามันก็น่าจะต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยน อื
มันเป็นการดีไซน์หรือว่ามันเป็น ศาสตร์อีกประเภทหนึ่งฮะก็คือ เป็นเป็น
เป็นของเดิมอะนะฮะ เป็นเป็นเป็นตาดั้งเดิมของเขาแต่เรามาปรับนิดเดียว ครับ
ปรับจากให้ตัวนกฮูกเนี่ยจากตัวเล็กเนี่ยให้เป็นตัวใหญ่ แล้วก็ลดกิ่งลงมาอืม
ดังนั้นก็จะเห็นแล้วว่า ตัวนกฮูกใหญ่ก็ดูเหมือน มีพลัง

แล้วก็ผ่านการช่วยดูกันหลายๆคนหลายๆฝ่ายนะฮะ
ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกทุกคนนะฮะทั่วโลกที่ให้การสนับสนุนและติดตาม

ก็ต้องขอโทษเป็นอย่างมากที่ปีนี้ทำไม่สำเร็จนะครับ
ปีหน้าเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
เราเชื่อว่าปีหน้าจะดีกว่าปีนี้ครับ

เพราะว่าเห็นเห็นก็ที่เมืองไทยก็มีอ่า Facebook ที่แฟนคลับทำกันขึ้นมา อ่าใช่
ก็ต้องขอบคุณมากที่ติดตามและรักเชฟฟิลด์เวนส์เดย์

เห็นข่าวเขาค่อนข้างเร็วมากพอสมควรดีมากฮะ

คุณเดชขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ